ต่อที่เรื่องของโรคระบาดกันบ้างครับ

พบว่ามีชายไทยหนึ่งคนติดเชื้อ

ให้ประชาชนนั้นตระหนักถึงเรื่องของการป้องกัน
รวมทั้งกำจัดยุงซึ่งเป็นแหล่งที่มาของโรคนี้ด้วยครับ
นายแพทย์อำนวยกาจีระอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า
จากกรณีที่มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของไต้หวัน
เฝ้าระวังและตรวจพบชายไทยที่กำลังเดินทางเข้าสู่ไต้หวัน
มีเชื้อไวรัสซิกาซึ่งกำลังระบาดในหลายประเทศนะครับ
แถบลาตินอเมริกาและแคริเบียน
เฝ้าระวังทางระบาดวิทยา
การเฝ้าระวังทางกีตะวิทยา สาม.
การเฝ้าระวังทารกแรกเกิดที่มีการพิการแต่กำเนิด
และ สี่ การเฝ้าระวังกลุ่มอาการทางระบบประสาทครับ
พบกระจายทุกภาคและมีผู้ป่วยยืนยันเฉลี่ยปีละห้าคน
สาเหตุหลักเกิดจากโดนยุงลายที่มีเชื้อไวรัสซิกากัด
และช่องทางอื่นที่เป็นไปได้เช่นการแพร่ผ่านทางการถ่ายเลือด
แพร่จากมารดาที่ป่วยสู่ทารกในคันนะครับ
ส่วนด้านการรักษาโรคนี้ยังไม่มีวัคซีนและยังไม่มียารักษาเฉพาะ
จึงต้องรักษาตามอาการต่อไป
หากประชาชนมีไข้ออกผื่นแดงตามตัวแล้วก็ปวดข้อ
มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ได้ควรไปพบแพทย์ทันทีครับ
ส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงยกเว้นในหญิงตั้งคัน
ซึ่งอาจทำให้เด็กทารกที่คลอดมานั้นมีสมองเล็ก
หรือมีภาวะแทรกซ้อนระหว่างการตั้งคันได้
สำหรับผู้เดินทางไปประเทศที่มีการระบาดของโรคไข้ซิกา
ในประเทศแถบลาตินอเมริกาและแคริเวียน
ขอให้ผู้เดินทางระมัดระวังป้องกันไม่ให้ถูกยุงกัดนะครับ
โดยสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวให้มิดชิด

หากเป็นหญิงตั้งคันควรเดินทางไปประเทศที่มีการระ
บาดถ้าเกิดว่าต้องเดินทางไปนั้นควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนเดินทางนะครับ
ทั้งนี้กรมควบคุมโรคได้เตรียมจัดทำประกาศกรมควบคุมโรคเรื่องโรคไข้ซิกา
และช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันยุง

สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค